ใกล้วันเลือกตั้งสหรัฐนะครับการหาเสียงก็ยิ่งดูเดือด
โดยล่าสุดครับนายโดนัลด์ทรัมป์บอกว่านางฮิลลารีคลินตันกำลังสติแตก
ส่วนประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ได้ร้องขอให้ทุกคนคิดให้ดีนะครับ
เพราะว่ามีประเทศและโลกอยู่ในกำมือ
ซึ่งตลอดช่วงเวลาหาเสียงในโค้งสุดท้าย
นักวิเคราะห์มองนะครับว่าทั้งสองยังคงพุ่งเป้าไปยังรัฐสวิงสเตท
โดยในทรัมป์เลือกจะไปรัฐฐานที่มั่นของฝ่ายตรงข้ามเพื่อแย่งคะแนนเสียง
ส่วนนางฮิลาลีก็เน้นปราศัยที่เน้นไปยังคนเฉพาะกลุ่ม
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
วันสุดท้ายก่อนเข้าครูหาเลือกตั้งประธานาธิบดีสาวรัฐ
แม้นายโดนัลด์ทรัมป์จะบอกกับผู้สนับสนุนว่า
เขาจะพยายามเป็นคนดีและไม่อารมณ์ร้อน
แต่เหมือนเขาจะยังทำไม่ได้
เพราะวาถะล่าสุดที่ดุเดือดยังคงเน้นโจมตีคู่แข่งอย่างรุนแรง
โดยเฉพาะการที่เขาบอกว่านางฮิลลารีคลินตันกำลังสติแตกแล้ว
นายทรัมป์ยังใช้เวทีปราศัยเสนอนโยบายแก้ปัญหาวิกฤตผู้ลี้ภัยที่เกิดขึ้นทั่วโลก
โดยเสนอว่าอีกวิธีหนึ่งที่จะแก้ปัญหาผู้ลีภัย
คือการใช้เงินของประเทศแถบอ่าวอารับ
ที่มีอยู่เหลือล้นจนไม่รู้จะเอาไปทำอะไร The world is unbelievable what's happening. And we'll build safe havens and we'll get the money from the Gulf states. They have so much money they don't know what to do with it. And they haven't exactly been putting up.
ขณะที่นายบารักษ์โอบามาประธานาธิบดีสาวรัฐ
ได้ย้ำถึงความสำคัญของการเลือกตั้งครั้งนี้
ขณะปราศัยที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาว่า
เป็นการเดิมพันกับหลักการในหลายเรื่อง

เขายังมองว่าสิ่งที่ในทรัมป์เชื่อและหาเสียง
ต่อผู้สนับสนุนคือความเสี่ยง
ของประเทศและของโลก
เช่นเดียวกับนางฮิลลาลีที่โจมตีในทรัมป์ว่า

หากเขาได้เป็นประธานาธิบดี
ซึ่งต้องดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดไป
สูงสุดไปโดยปริญญา
ยังเน้นย้ำไปยังคนกลุ่มต่างไม่ว่าจะเป็นคนผิวสี
คนมุสลิม หรือแม้แต่คนอเมริกันทั่วไป
ถึงท่าทีที่ผ่านมาของในทรัมป์ที่ถูกมองว่า
มีลักษณะเหยียดหยามหลายต่อหลายครั้ง
นักวิเคราะห์มองว่าก้าวสุดท้ายของการหาเสียงในช่วงนี้

นอกจากจะเลือกไปรณรงค์ในรัฐสวิงสเตจแล้ว
เนื้อหาในการหาเสียงเธอยังเน้นย้ำไปยังคนเฉพาะกลุ่มมากขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือคนผิวสี
คือการใช้พลังทั้งหมดที่มี
แย่งคะแนนฐานเสียงของพักเดโมแครต
เพื่อก้าวสู่การเป็นประธานาธิบดีสาวรัฐ